มาดูการประชุมคอรมอลวันนี้นะครับ
ก็มีคนสนใจเรื่องของโครงการ
ยิ่งเที่ยวยิ่งเท่ช่วยเปย์เมืองกรอง
ที่จะใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ในการพยุงเศรษฐกิจกลางปี

เขาบอกว่าถ้ามอบเงินตรงนี้ให้ประชาชนไปเที่ยวเมืองรอง ห้าสิบห้า จังหวัด

ช่วยเหลือจังหวัดที่เป็นเมืองกรองด้วย
แล้วก็สามารถที่จะเรียกว่าหมุนเวียนเรื่องของค่าใช้จ่าย
และถ้าจะไปเที่ยวไปเที่ยวกันสักเดือนมิถุนายน
แต่วิธีการแจกเงินวิธีการมอบเงินจะเป็นอย่างไร
แต่คนสนใจเรื่องนี้เอาเงินมาจากไหนตั้ง หมื่นห้าพัน ล้านบาท

คือเขาก็จะบอกว่าเอาเงินไปช่วยเหลือคนที่เขายากไร้

ไปช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างจังหวัดดีกว่าไหม
แต่ทีนี้มีคนมองว่าวันนี้จะเข้าประชุมคอรมอลเนี่ย
เขามีการนำเรื่องนี้เข้าวาระหรือเปล่า

ก็ผู้สิทธิ์พยายามถามนายกไม่ตอบเรื่องนี้
แต่คนที่ตอบก็คือนายวีรศักดิ์โคสุรัตน์นะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ระบุถึงมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว

ต้องย้ำนะเรื่องนี้คือกระทรวงการคลังเขาเสนอ

เตรียมเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณา
ด้วยการแจกเงินให้ประชาชนคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรอง ห้าสิบห้า จังหวัด
โดยรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
บอกว่ายังไม่เห็นวาระพิจารณาปกติ
ซึ่งคาดว่าอาจจะมีเป็นวาระจร
หรือเสนอคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าแทน

ก็จะส่งเสริมด้านเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี

จะทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่
ที่คาดว่าจะทำให้มีเงินหมุนเวียนมากกว่าปี สองพันห้าร้อย
ที่ทำได้ถึง สองแสนหกหมื่น ล้านบาทนะครับ
ฟังเสียงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะฮะ

เป็นนโยบายหลักที่รัฐบาล
แล้วก็กระทรวงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
เราได้เห็นตัวเลขที่เปลี่ยนแปลง
โดยไม่ใช่ดูเป็นปีต่อปีแต่เราดูย้อนไป สี่ห้า ปีเลย
เราได้พบว่า เงินรายจ่ายที่มี

ก็ไปใช้จ่ายอยู่ในเมืองรอง ห้าสิบห้า จังหวัด
ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเปลี่ยนไปกว่าร้อย

ปีประมาณ ห้าสี่ห้าห้า นั้นเนี่ย
มีเงินเข้าไปใช้จ่ายอยู่ใน ห้าสิบห้า จังหวัดรอง
ที่เราไม่ค่อยนึกถึงเขาในเวลาไปเที่ยวนั้นเนี่ย
ประมาณหนึ่งแสนล้านบาทต้นๆ
ตอนนี้ของล่าสุดในปีที่ผ่านมา สองห้า

ในเมืองรอง ห้าสิบห้า จังหวัดเดียวกันเนี่ย
เป็น สองจุดหก แสนล้านบาทในปีที่แล้วนะครับ
ดังนั้นก็เห็นแล้วว่าทิศทางนี้มาถูกทาง
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ไม่ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าว
ผู้สื่อข่าวพยายามตะโกนถามเกี่ยวกับเรื่องของโครงการนี่แหละครับ
ยิ่งเที่ยวยิ่งเท่ช่วยเปย์เมืองกรอง

งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
แต่ถ้าแจกแจกให้ประชาชนคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ

เพื่อเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีทันที
ส่วนถ้าถามว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้

ในงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษแล้วนะครับ
สองเรื่องของวาระที่น่าจับตามอง
ก็อย่างเช่นมาตรการพยุงและกระตุ้นเศรษฐกิจ
กระทรวงการคลังจะนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เพื่อช่วยเหลือประชาชนระหว่างรอรัฐบาลใหม่
อาทิการเตรียมพิจารณาร่างกฎกระทรวง
ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
คอรมอเตรียมเห็นชอบงบประมาณรายจ่ายประจำปี
งบประมาณดำเนินโครงการลดดอกเบี้ย

คุณเห็นเสาอะไรไหมฮะโอ้โห

ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
น่าจะมีการชี้แจงเรื่องนี้ให้คอรมอลได้รับทราบ
เพราะว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคุณ
เขาจะมีการประชุมกันในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้
เพื่อกำหนดแนวทางในการชำระเงินเนี่ยนะครับ
พร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับตั้งแต่วันที่มีการพิจารณาเนี่ยนะฮะ

ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่คุณสืบสกุลพูดถึงเรื่องของการเที่ยวเมืองรอง
นี่คือก็ดูข่าวมาเหมือนกันนะเห็นแววว่ากระทรวงการคลังเนี่ย
จะชงเข้าคอรมอนอกจากประเด็นนี้

แล้วยังมีอีกประมาณสัก สามสี่ มาตรการนะคะ
ที่จะช่วยเหลือเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเช่นอะไรบ้าง
ก็มีให้ผู้ปกครองซื้อชุดนักเรียนกับอุปกรณ์
บาทต่อลูก๑คน
อันนี้มาตรการหนึ่งนะให้เกษตรกรซื้อปุ๋ย หนึ่งพัน บาท
แล้วก็เพิ่มเงินช่วยเหลือคนพิการสามร้อยบาทต่อเดือน
แต่รายละเอียดยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมรอ
สัปดาห์หน้าก่อนเดี๋ยวมีเพิ่มเติมมาแน่นอน
เรื่องเศรษฐกิจกลางปีก็สำคัญนะครับ